ไปที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ

ซึ่งเป็นจุดเป้าหมายนะคะสามจุดเนี่ย
ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สามคน
แต่หนึ่งในนั้นต้องพูดถึงเยอะหน่อย
คนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาพิการขาขาด
แล้วก็มีภรรยาที่ตั้งท้องแปดเดือน
วันเสาร์ที่จะถึงนี้กำลังจะแต่งงาน
ตอนไปจับเนี่ยยังเจอการ์ดเชิญซองสีชมพูเนี่ย
วางอยู่ด้วยเขาอ้างว่ายังไงรู้ไหม
จะหาเงินแต่งงานแล้วก็หาเงินเลี้ยงภรรยาที่ท้องแปดเดือน
ก็เลยมาค้ายาเสพติดอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดสพหัดใหญ่
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคเก้า
เข้าไปตรวจค้นยาเสพติดในพื้นที่เป้าหมายนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือบ้านหลังหนึ่งบนถนนราชเสรี
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ
นายพลสธรสุลาคารหรือตะอายุยี่สิบแปดปี
ตะเนี่ยพิการขาซ้ายขาดนะคะ
เขาบอกว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุ
ก็เลยพิการต้องตัดขาทิ้ง
แต่ของกลางเนี่ยก็เจอยาเสพติดนะคะยาไอซ์แปดถุง

น้ำหนักยาไอซ์ เจ็ดจุดหกศูนย์ กรัมนะคะ
แล้วก็มีเครื่องชั่งดิจิทัลหนึ่งเครื่อง
อุปกรณ์การเสพด้วยสองชุด
ตอนจับกลุ่มเนี่ยเขามีแฟนสาวท้องอยู่แปดเดือนนะคะ

จากการสอบปากคำในตะเนี่ยนะคะแล้วก็สอบปากคำแฟนสาวก็รู้ว่าแฟนสาวที่ท้องแปดเดือนเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ในบ้านก็มียาเสพติดอยู่นะคะ
แล้วก็ในบ้านมีการ์ดแต่งงานด้วยค่ะซองสีชมพูเนี่ยยังวางอยู่ในห้องนอนอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวในตะไปสอบปากคำในตะก็บอกว่าซื้อยาไอซ์มาจากเอเย่นรายหนึ่งในจังหวัดพัทลุง
กรัมละแปดร้อยบาทขายต่อกรัมละเก้าร้อยบาทเอากำไรร้อยหนึ่งต่อกรัม
แล้วก็เก็บไว้เสพเองด้วยจำนวนนึง แต่ก็คือก่อนหน้านี้เคยถูกจับไปแล้วด้วยนะคะ ครับ
ในคดียาเสพติดต้องโทษกว่าหนึ่งปีพอพ้นโทษออกมาก็มาค้ายาอีกค่ะ
แต่เขาก็พิการขาซ้ายขาดเพราะว่าถูกรถชนนะคะเขาอ้างว่าอยากจะหาเงินหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
หาเงินมาเป็นค่าสินสอดจะแต่งงานกับแฟนเสาร์นี้ละยี่สิบเจ็ดตุลาคมแจกการ์ดเชิญแขกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่เนี่ยถูกจับก็ต้องเข้าคุกอะค่ะ
นี่จะแต่งงานต่อวันนี้เหรอ หยิบเจ็ดเนี่ยแต่งงาน นี่อันนี้ที่เขา ว่านี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่คนที่บวชเลยวันนี้ พอจะถึงวันนี่มันจะม้วยคือมันเนี่ยมันถ้าเราทำผิดมันมันจะเกิดอะไรก็เอาออกมาเลย เนี่ยต้องเหลืองเนี่ย
เขาเรียกว่า มันเปลือมันต้องมีอะไรที่ว่านั้น เนี่ย ถ้าเราไม่รักษาตัวที่เขาว่าโบราณว่าใช่ไหม นี่นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่ว่าแกล้งว่า เรา บอยบอยบอยบอยเปิดตั้ง ตู้อยู่ในตู้ นี่ไหม ตู้นี้ เอา เตะแกวะ เออเปิดเอาอะไรวะนะ อะ เอาเลยไหม แต่โดก็ต้องเข้าใจ ปีนะ นะต้องเข้าใจตำ
วจ ตำรวจทำหน้าที่ตรงนี้ ในเมื่อเราทำผิดตรงนี้

คือคิดรวยทางรัฐไงแล้วไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่ไหมทำมาหลายครั้งเข้าคุกมาก็แล้วออกมาก็ยังมาค้ายาเสพติดอีก
ต้องเข้าใจนะตำรวจก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่คุณผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดนะคะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหากับนายพลศธรมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และเสพสารเสพติดโดยผิดกฎหมายค่ะ
อย่างที่บอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้ตรวจค้นสามจุดควบคุมผู้ต้องหาได้สามคน
เล่าไปแล้วคนหนึ่งก็คือในตะเนี่ยนะคะ
อีกสองคนค่ะก็คืออีกสองจุดจับได้
อีกสองคนคือนายสมพงศ์หรือบอยส่งล้อมอายุสามสิบสองปีของกลางยาไอซ์น้ำหนักยี่สิบเอ็ดกรัมกว่า
ยาบ้าเก้าสิบแปดเมตร
ยาบ้าสามสิบแปดเม็ดมีเครื่องชั่งด้วยมีอุปกรณ์เสพด้วย
ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ